คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมได้เห็นในโลก
เป็นคนขี้ตกใจครับเวลามีเสียงดังไม่ว่าจะเป็นเสียงพลุ
หรือเสียงอะไรเนี่ยท่านจะตกใจโอ้โหตกใจแล้วเป็นยังไง

นี่ค่ะใช้ตลปัดไปฟาดหัวพระรูปที่อยู่ข้างเพราะตกใจเสียงพลุค่ะ
นี่คืองานศพนะคะ อ๋อก็บางทีเขาก็จุดพลุกัน
ใช่ค่ะในงานศพนะคะแต่ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ก่อนว่า
พระรูปนี้เนี่ยท่านเป็นคนขี้ตกใจจริง
ถ้าเป็นชาวบ้านเราก็คือบ้าจี้ ใช่ประมาณนี้แหละ

ไม่มีใครแกล้งท่านนะฮะ เราเราไปคุยกับท่านมาด้วย

คือด้วยความที่มีหลายคลิป

ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเขารู้ดีว่า
พระรูปนี้บ้าจี้ขี้ตกใจ

เลยนะ แต่อันนี้ก็ก็ไม่มีใครแกล้งเลย

พระรูปนี้มานะคะที่วัด

พระรวงหรือพระทงจันทนาโร
ท่านอายุห้าสิบหกแล้วค่ะพระทงบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตามคลิปภาพเนี่ยนะ
ก็คือสวดเสร็จแล้วกำลังจะเอาตลปัดไปวาง
ไม่ทันได้วางเสียงพลุดังขึ้น ท่านตกใจ พลุมาพอดี
หันไปตีพระรูปข้างข้างแบบไม่ยั้งเลยนะคะแต่พระรูปข้างข้างที่โดนตีเนี่ย
ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับท่านก็ก้มหน้าแล้วหัวเราะ
คือแอบหัวเราะก้มหน้าแล้วหันไปด้านหลังแล้วหัวเราะ
คงรู้กันอยู่แล้วใช่ไหม ใช่เพราะทุกคนรู้ว่าพระทงท่านจะแบบบ้าจี้ขี้ตกใจอะค่ะ
สวดเสร็จก็จะเอาไอ้ สารปัด วางไว้ สารปัดวางไว้แล้ว อืม
เขาจุดพลุพอดี ยังไม่ได้ ตั้งเลยอะ อืม อืม
พูดพูดปุ๊บก็ตีเขาเลย หลวงตาตีไปกี่ที คือไม่ได้นับ หลายทีจน
ไม่ได้นับหรอก นี่นะคะส่วนคนที่อยู่ในงานศพนะคะ
นางวันนาอุทัยรำค่ะบอกว่างานศพที่เห็นในคลิปที่พระท่านเอาตลปัดไปตีพระรูปข้างๆอะนะ
ครับคือเป็นงานศพพี่สาวเธอนะคะมีคนแอบถ่ายคลิปเพราะทุกคนรู้
รู้ว่าหลวงตาท่านจะต้องตกใจแน่แน่ถ้าได้ยินเสียงพลุครับ
เพราะที่ผ่านมาหลวงตาท่านตกใจทุกครั้งเวลามีเสียงดังชาวบ้านเขารู้กัน
แล้วเขารู้กันว่าในงานศพเดี๋ยวจะต้องมีการจุดพลุ
ก็เลยเตรียมมือถือไว้เลยครับเตรียมถ่ายคลิปเห็นไหมก็มือถือก็พุ่งไปที่
หลวงตาท่านเลยอะโฟกัสไปตรงนั้นเลยเพราะรู้ว่าท่านต้องตกใจ
แล้วก็มีอะไรแปลกเกิดขึ้นนะคะ
แกเป็นอย่างนี้แหละค่ะไปตกใจบ่อยไปงานไหนก็งานไหน
แต่ว่าถ้าเกิดเราไปเล่นให้แกตกใจแกก็จะตกใจค่ะ
มัศกาลพระคุณเจ้า ค่ะท่านก็ตกใจค่ะ